คุณผู้ชมคะเรื่องนี้มีความคืบหน้าตามลำดับนะคะ
กรณีนางปรานีสาววัยห้าสิบสี่ปีที่ขาดการติดต่อกับคนในครอบครัว
ทางครอบครัวบอกว่าติดต่อกันครั้งสุดท้ายก็คือสิบสี่กันยายนที่ผ่านมา
ครับ แล้วหลังจากนั้นติดต่อไม่ได้อีกเลย อืม
ทางครอบครัวเขาก็เลยมากันโอ้โหจากจังหวัดกำแพงเพชร
มาที่จังหวัดตากมาแจ้งความกับตำรวจว่าช่วยตรวจสอบตามหาให้หน่อย
เพราะว่าหลานสาวเข้าฝันบอกว่าเนี่ยตัวนางปรานีเนี่ยไปเข้าฝันหลาน
บอกว่าถูกฝังอยู่ในสวนที่บ้านของสามีนางปรานี ซึ่งอยู่ที่จังหวัดตาก
ใช่คุณพ่อกับญาติญาติห้าสิบกว่าคนก็มาเลย
แล้วก็มาช่วยกันขุดดูแล้วก็ไปแจ้งตำรวจให้มาช่วยขุดเพิ่ม
ปรากฏว่าพอไปขุดในสวนเนี่ยนะคือในสวนมันมีกองดินแปลกอยู่ด้วย
ก็ไปขุดดูแล้วเจอเหมือนกับฟันกรามสองซี่
แล้วก็เจอเส้นผมเป็นสีดำนะคะกำหนึ่งเลย
แล้วมันเหมือนมีกลิ่นเหม็นเน่าแบบโชยออกมาจากกองตรงนั้น
ก็ยังไม่รู้นะว่าฟันและผมที่เจอเนี่ยค่ะเป็นของนางปรานีหรือเปล่า
ตำรวจก็เลยต้องตรวจ ดี เอ็น เอ ไงแต่เขาบอกกลิ่นแบบกลิ่นเหม็นมาก
แล้วผมมันก็แบบผมยาวเหมือนผู้หญิงนะ ก็เลยต้องตรวจ ดี เอ็น เอ ของพ่อ
เอาไปตรวจเทียบเคียงกับผมและฟันที่เจอว่าเชื่อมโยงกันหรือเปล่า
เป็นของนางปรานีหรือเปล่านี่คุณพ่อทึ่งปิงคอร์ดอายุแปดสิบเอ็ดนะคะ
ตามหาลูกสาวค่ะนางปรานีอินทิมาอายุห้าสิบสี่
ติดต่อไม่ได้ก็เลยไปที่เนี่ยเป็นสวนของบ้านสามีนางปรานี
ก็คือนายอนุชาคำพาอายุสี่สิบห้าปีอยู่ในพื้นที่อำเภอวังเจ้าจังหวัดตากค่ะ
ก่อนหน้านี้หลานสาวของนางปรานีฝันว่านางปรานีถูกฆ่าฝังอยู่ในสวนของสามี
อยู่ใกล้สวนพริกสวนมะเขือก็เลยช่วยกันค้นหาในสวน
แล้วไปมีเนินดินต้องสงสัยจริงอยู่ข้างเพลิงพักกลางสวน
พอขุดปุ๊บแล้วมันก็เจอสิ่งผิดปกติจริง
เป็นกลิ่นเน่าโชยออกมาค่ะก็เลยขุดไปเรื่อย
เจอฟันกรามสองซี่เจอเส้นผมสีดำที่ให้คุณผู้ชมดูเมื่อสักครู่เนี่ยนะ
แบบกระจุกเบอร์เลอร์เลยครับแล้วก็มีกลิ่นเหม็นเน่าติดที่เส้นผมด้วย
แล้วมันตรงตามที่หลานสาวฝันเลยอะค่ะตำรวจก็เลยไปขอรถไถมาช่วยกัน
เปิดหน้าดินขุดให้ลึกมากขึ้นลึกเป็นเมตรเลยยังไม่เจอศพ
แต่มีกลิ่นเหม็นเน่านะโชยออกมานะไม่มีศพครับ
ไม่มีโครงกระดูกอะไรเนี่ยค่ะที่เขาช่วยกันขุด เออก็ขุดลึกเลยนะ
ใช่ทีนี้คนที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยก็คือสามีของนางปรานี
เพราะก็หายไปเลยครับนายอนุชาสามีของนางปรานีเนี่ย
อ้างว่าไปทำงานที่กรุงเทพแต่ติดต่อไม่ได้
ก็เลยไม่รู้ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของนางปรานีหรือเปล่า
เพราะว่าขาดการติดต่อไปเหมือนกัน ทั้งทั้งที่เมียตัวเองหายไป
โหนี่เกือบเดือนเนี่ยตั้งแต่สิบสี่กันยาใช่ไหมใช่เออเนี่ย
แล้วก็สวนก็เป็นสวนของสามีที่ไปเจอฟันเจอผม
คือก็ต้องทุกข์ร้อนใจบ้างอะใช่ไหมนี่ขนาดพ่อเขามาตามขนาดนี้
แล้วหลานสาวคนที่รู้สึกว่าอ่าคนที่ฝันว่าอ่า
นางปรานีเนี่ยถูกฆ่าฝังอยู่ที่ไร่ของสามีเนี่ย
บอกว่าป้าเนี่ยเคยโทรมาบอกให้มารับ ที่ตากเนี่ยที่ไร่ของสามีเนี่ย
กลับไปอยู่บ้านให้หน่อย แต่หลานสาวทำงานกรุงเทพก็มารับไม่ได้สักที ค่ะ
ใช่จนสุดท้ายแล้วก็ติดต่อไม่ได้แล้วก็ทางครอบครัวของฝั่งสามีเนี่ย
ทางฝ่ายผู้หญิงทางญาติเขาก็ไปถามนะ ครับ
เขาก็บอกไม่เห็นไม่เห็นคือไม่มีใครแบบเห็นอะไรแบบเนี้ย
แต่กลิ่นมันแรงมากอะเมื่อวานญาติญาติบอกกลิ่นมันแรงมาก
คือกลิ่นเหมือนกลิ่นศพมันแรงอยู่ในพื้นที่แถวนี้เยอะ
แรงมากแต่เจอแค่หลักฐานแค่บางสิ่งบางอย่าง ค่ะ
แต่ที่สุดแล้วครับท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับ
วันนี้คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปด้วยนะ
ตำรวจเขาหาอยู่ตลอดนะครับไม่ได้หยุดและเมื่อช่วงบ่าย
เจ้าหน้าที่ไปเจอร่างของผู้หญิงถูกฝังดินอยู่ในไร่แห่งนี้นี่แหละ ค่ะ
นี่ฮะ ก็สงสัยว่าจะเป็น ร่างของนางปรานีหรือเปล่าก็เลยแจ้งไปยังในทึ่งที่เป็นบีดา
ให้มาดูศพนะครับ ศพนี่คือสภาพเริ่มเน่าเปื่อยแล้วสวมชุดลายนะ
เท้าสองข้างนี้หายไป พบว่าถูกฝังไว้ในสวนข้างกอไผ่
ฝังลึกลงไปประมาณสามสิบเซนติเมตรนะแล้วก็เอาดินเนี่ยกลบเอาไว้
เจ้าหน้าที่ก็ชนะสูตรเบื้องต้นนะเก็บหลักฐานเพื่อพิสูจน์อัตลักษณ์
คนอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว พอในทึ่ง กับนางดวงจันทร์นะ
ก็คือคุณพ่อแล้วก็ญาติของนางปรานีมาถึงเนี่ยพอมาเห็นศพโอ้โห
ยืนยันกับเจ้าหน้าที่เลยว่าบอกเนี่ยแหละ เห็นไหมฮะ คุณ
บอกว่าที่สุดก็เจอลูกแล้วนะแต่ว่าเป็นการเจอในสภาพไม่มีลมหายใจ
เนี่ยเดี๋ยวฟังเสียงคนเป็นพ่อนะครับตอนที่มาเจอศพลูก
อยากให้ลูกกลับบ้าน ทำพิธีทำอะไรให้เขานั่น

ยังไงก็ได้ร่างแล้วเนอะ

คิดว่าทำไมเขาถึงต้องทำแบบนี้นะ อะไรนะ

บางคนกินเหล้าไม่รู้สาเหตุ

ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาทำไปเพราะอะไรนะครับ

พ่อแม่เขาทำไมต้องปิดบังโกหกผม

แต่การให้ข้อมูลผมว่าหนีไปขึ้นรถไปเนี่ย

ช่วยติดตามตรงนี้ให้ผมอีกทีนึงนะครับ

คือญาติของนางปรานีเนี่ย
ปักใจเชื่อว่าต้องเป็นฝีมือของนายอนุชาสามีแน่
ใช่ค่ะแล้วก็สงสัยว่าทางครอบครัวของนายอนุชาสามีมีส่วนรู้เห็นด้วยหรือเปล่า

ก็เดี๋ยวทางความคืบหน้าทางคดีเดี๋ยวฟังตำรวจนะครับ
แต่ทีนี้มาดูจุดที่พบศพแล้วก็หลักฐานต่างก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อวานนี้จุดแรกที่ไปเจอหลักฐานเนี่ยนะครับ
เป็นจุดที่ขุดไปเจอชิ้นส่วนฟันกับเส้นผมนะฮะอ่า
อยู่ใกล้กับต้นไม้ข้างเพิงพักในพื้นที่สวนของนายอนุชาที่เป็นสามีของนางปรานี
ส่วนจุดที่สองในวันนี้ที่เจ้าหน้าที่ไปขุดเจอนะครับ
เป็นจุดพบศพอยู่ตรงข้ามฝั่งถนนมานะครับโดยอยู่ห่างจากถนนประมาณสามร้อยเมตร
บริเวณข้างกอไผ่ติดกับไร่อ้อยนี่ฮะ
เมื่อวานญาติญาติเขาก็ยังสงสัยอยู่ว่าพอรู้ข่าวว่าจะมาหาจะมาดูนางปรานีที่ไร่กันเนี่ย

ก็อาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าตรงนี้จุดที่พบศพเนี่ยเจ้าหน้าที่บอก ฝังไว้แค่สามสิบเซนติเมตรเองอะ
แต่จุดแรกที่เจอฟันกับเส้นผมโอ้โหขุดลงไปลึกมากอะยังไม่เจออะไรเลยนะครับ
ก่อนจะพบศพนะครับทีมข่าวของเราได้คุยกับ พ่อของนางปรานีนะฮะก็คือในทึ่ง
บอกว่าลูกสาวมาอยู่กินกับนายอนุชาประมาณสองปีแล้ว และติดต่อลูกสาวไม่ได้เริ่มตั้งแต่วันที่สิบสี่กันยายนที่ผ่านมานะครับ
เริ่มติดต่อลูกสาวไม่ได้คือสิบสี่กันยายนยี่สิบเอ็ดกันยายนเลยไปหาลูกสาวที่บ้านที่จังหวัดตากปกติเขาอยู่กำแพงเพชรกัน

ยี่สิบสี่กันยามาหาลูกสาวที่จังหวัดตาก ไม่เจอ วันที่หนึ่งตุลาคมมาหาอีกครั้งหนึ่ง ก็ยังไม่เจอ เจอแต่พ่อกับแม่ของนายอนุชาสามีของลูกสาว ซึ่งบอกว่านายอนุชาไปส่งนางปราณีที่แยกนาโบด วันเดียวกัน ก็อ้างว่าแฟนเก่า ขับรถกระบะมารับ แล้วก็ถามด้วยว่า เขาไม่มาเข้าฝัน

คือ ทางพ่อของนางปรานีเขาก็เริ่มแบบแปลกแล้วว่าเอ๊ะทำไมบอกไม่เหมือนกันแล้วก็มาเหมือนกับมาทกมาทักว่าเขาไม่มาเข้าฝันเหรอ
อืม
ตุลาคม ปรากฏว่าหลานสาวของนางปรานี ฝันว่านางปรานีถูกฆ่าฝังดิน

ฆ่าฝังดินอยู่ในพื้นที่ไร่สวนของนายอนุชาสามีที่จังหวัดตาก
กระทั่งเมื่อวานนี้แปดตุลาคมเขาก็เลยพามากัน
ญาติจากกำแพงเพชรมากันหมด บอกตำรวจตำรวจนะครับ
ก็มาขุดเจอฟันกรามกับเส้นผม
นอกจากนี้ในทึ่งยังเชื่อว่าการหายตัวไปของลูกสาว
พ่อกับแม่ของนายอนุชาน่าจะมีส่วนรู้เห็นด้วย
เพราะทุกครั้งเวลาไปสอบถามหาลูกสาว
มักจะพูดอะไรไม่ตรงกันบอกไม่เหมือนกัน
ผัวไปส่งที่ตะโบด เออ ครั้งที่สองนั่น บอกบอกว่า มารับที่บ้าน มีพิกับมารับพิกับตาเผยเออมารับที่บ้าน วันนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ยังไปพื้นที่ จุดเกิดเหตุนะครับ
แล้วก็ไปสอบถามญาติของนายอนุชา
ซึ่งบอกว่านายอนุชากับนางปรานี ปกติแล้วก็จะ

แต่ว่าชอบกินเหล้ากินเหล้าขาวกันทุกวัน
พอกินเหล้าเนี่ยก็จะทะเลาะกัน

ส่วนนายอนุชาเป็นคนอารมณ์ร้อน

ก็มักลงมือทำร้ายนางปรานี

แล้วนางปรานียังเคยมาบอกชาวบ้านว่า
ร่องรอยตามตัวอะไรพวกนี้เนี่ยที่มีเนี่ย

แต่ครั้งหนึ่งเคยหลุดปาก
บอกชาวบ้านว่าถูกนายอนุชาบีบคอ
แล้วก็เย็นมาก็ไปซื้อเหล้ากันกินกันหัวเซิกหัวเซิงกับเมียเขาน่ะ กินกันอย่างน้อยก็สองขวดใหญ่เหล้าขาว แล้วก็เมาปากคอยปากเขียวกันนะบางทีก็ตกรถตกลากันเนาะ ทะเลาะกันอันนี้จริงไหมครับผม อันนี้มันอยู่ข้างนอกอะไม่รู้อะแต่มันก็ไปทีไรก็ตาเขียวหาเราทุกทีอะ แล้วเขาบอกไหมเขาเป็นอะไรมาตา เขาบอกว่า
ทับไอ้ไม้ไผ่จิ้มตาเขาทะเลาะกันแล้วเมียคงจะพูดอะไรด่าเขาด่าสารพัดเมียเขาด่าเก่งไง เป็นคนลมร้อนไอ้ชานะแต่ว่าเมียเขาน่ะก็จะด่าผัวพูดอะไรกูก็จะด่าไปเรื่อยด่าพร่ำอยู่นั่นน่ะพูดอะไรกูจะพูดกูไป เออเมาอะ เขาเป็นคนลมร้อน ภาษาเมา ทีนี้ค่ะด้านนางพรพิษพักตราหลานสาวนะคะ
ก็ให้ข้อมูลว่าเมื่อคืนวันที่ห้ากันยายน
ฝันว่านางปรานีซึ่งเป็นป้าของเธอ
เสียชีวิตร่างถูกฝังอยู่ในสวนใกล้กับต้นไม้ใหญ่ รุ่งขึ้นก็เลยเล่าให้พ่อฟัง
เล่าให้นายทึ่งฟังจากนั้นเนี่ยก็เลยเดินทางไปที่บ้านของนายอนุชากันแล้วก็ไปขุดจนเจอฟันกับเส้นผม
ตอนแรกที่ฝันก็คิดว่าเอ๊ะคิดมากไปเองหรือเปล่าเพราะว่าสถานที่ที่เห็นไม่เคยไปมาก่อน
แต่พอญาติญาติเดินทางไปถึงที่สวนของนายอนุชาสามีของนางปรานีเนี่ยค่ะ
แล้วสภาพมันเหมือนกับในฝันเลยหลานสาวบอกว่าฝันเมื่อคืนวันที่ห้าตุลาคมนะคะ
คือในฝันก็ก็คิดว่าตายอะค่ะก็เพราะว่าในฝันนี่คือแบบเจอแล้วศพป้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบว่าเจอแล้วอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ได้เป็นคนแล้วเพราะว่าเจอเป็นศพแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเขาต้องการมาขอความช่วยเหลือหรือว่าบอกอะไรเราบอกครับในความคิดของเรา ก็คิดว่าน่าจะประมาณนั้นนะคะ
ยังไงครับ เพราะว่าแบบว่าเขาคงเขาคงพยายามมาสื่อพยายามมา โดนจิตโดนใจให้ฝันนะคะประมาณนั้น
เพราะว่ามันมันก็บังเอิญเกินไปเพราะว่าพอไปเห็นที่ที่เขาขุดปุ๊บรู้ได้เลยว่าอุ้ยทำไมทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไมมันเหมือนในฝันเลยก็ซุดอะค่ะซุดสั่นเลยเหมือนกัน
เนี่ยขาดการติดต่อสิบสี่กันยายนห้าตุลาคมหลานสาวฝันถึงแต่ว่าทางด้านของญาติของนายอนุชา
ที่ตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยนางล่านามสมมุติเขาเล่าให้ฟังว่าประมาณวันที่สิบห้ากันยายน
ยาลา ถือถุงปุ๋ยใส่ของมาถุงหนึ่ง
แต่ก็ไม่ได้มีอาการผิดปกติอะไร แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนายอนุชาอยู่ดีจะไปทำงานที่ยะลา
ส่วนเรื่องที่ญาติของนางปรานีบอกว่าสงสัยว่าพ่อกับแม่ของนายอนุชามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า
เรื่องนี้ญาติของนายอนุชาบอกว่าไม่แน่ใจ เพราะนายอนุชาบอกกับพ่อแม่ว่าไปส่งนางปราณีขึ้นรถ
จากนั้นมีคนมารับไป ส่วนเรื่องที่ถามว่ามันตรงกันหรือเปล่า
ตรงนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าใครพูดจริงพูดไม่จริงยังไงเพราะว่าเป็นญาติญาติก็รู้แค่ว่านายอนุชาบอกให้ไปส่งที่จังหวัดยะลาแค่นั้นเอง
ให้ไปส่งบางเจ้าหน่อยผมจะไปทำงานที่ยาลาประมาณสิบสิบห้าสิบหกอะ
แล้วท่าทางที่เขามาเขามาตอนไหนแล้วท่าทางเขาเป็นยังไง ครับก็ทำปกติเหมือนเดิม
มีพวกสัมภาระสัมภาระอะไร ไม่มีมีแค่ถุงปุ๋ยใส่เสื้อผ้าไปอย่างเดียว
ทีนี้ค่ะทางด้านแม่ของนายอนุชาก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของเรานะคะ
นางทวีคำพาบอกว่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับการเสียชีวิตของนางปรานี
ตามที่ครอบครัวของนางปรานีสงสัยค่ะ
แม่ของนายอนุชาบอกว่าแม่เองก็ไม่ค่อยถูกกับนายอนุชาลูกชายสักเท่าไหร่
หลังจากที่นางปรานีหายตัวไปแม่ก็ถามลูกชายนะ
ลูกชายตอบว่ามีคนมารับตัวนางปรานีไป
ญาตินางปรานีมาถามแม่ก็ตอบญาติของนางปรานีตามที่ลูกชายบอก

แล้วแม่ก็บอกด้วยว่าแม่ก็เคยถามลูกชายด้วยนะ

ถามเลยลูกชายบอกกับแม่ว่าไม่ได้ฆ่า

แสดงว่ารู้ว่าเป็นคนอารมณ์ร้อนหรือยังไง ค่ะ
นี่นะ แต่ทางคดีความเนี่ยตำรวจก็กำลังติดตามตัวนายอนุชาอยู่นะ
ค่ะเดี๋ยวฟังเสียงแม่ดูหน่อยค่ะ
เขามาบอกกับแม่ว่ายังไงบ้างจ๊ะ ไม่เคยเพราะไม่เคยสูงสิง ตั้งกับเขาให้ของรับฉันไม่อยากยุ่งกับมัน จ้ะ

การหายตัวไปของแววเขาได้บอกอะไรกับเรา ไม่เคยบอกเลยเพราะคุณ ถามฉันสงสัยฉันถาม

ถามว่าไม่ใช่มึงฆ่าไอ้แววเหรอ
แม่มั่วพูดมั่วผมจำมันได้ยังไงวะเนี่ย
ก็พอนับตั้งแต่เป็นข่าวแม่ก็ถามลูกชายไง
ว่าไปเกี่ยวข้องกับการตายของนางปรานีหรือเปล่า
ยืนยันกับแม่ว่าเปล่าไม่เกี่ยวไม่ได้ฆ่า
ตำรวจสพวังเจ้าบอกว่าอยู่ระหว่างติดตามตัวนายอนุชา
ดำเนินคดีข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ปิดบังอำพรางซ่อนเร้นอำพรางศพ
แล้วก็จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมหรือเปล่า
เดี๋ยวต้องรอดูเรื่องของพยานหลักฐานเพิ่มเติม
ก็ต้องนำตัวมาสอบปากคำก่อนนะคะ
ส่วนศพตำรวจอนุญาตให้ครอบครัวนำกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาได้แล้วนะคะ
ศพของผู้หญิงที่เจอเพราะว่าทางครอบครัวยืนยันว่าคือศพของนางปรานีแน่นอน
ถ้าไม่ได้ทำก็ต้องมายืนยันมาชี้แจงอะใช่ไหมแต่พฤติกรรมต่างตอนนี้เขาก็โอ้โหสงสัยกันหนักอะ
เนื่องจากญาติเขาติดต่อไม่ได้ตั้งแต่สิบสี่กันยายน
แต่ตัวเองก็ไปเลยตั้งแต่สิบห้ากันยายน
บอกคนอื่นว่าไปทำงานที่กรุงเทพแต่บอกญาติว่าจะไปทำงานยะลา

แล้วบอกว่าเมียเนี่ยนางปรานีเนี่ยมีคนมารับไปแล้ว